เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนขี่รถมอเตอร์ไซค์น่าจะห่วงไก่
เอาไก่ชนมาด้วยนะฮะใส่รังมาด้วย
แล้วก็ผูกไว้ที่นั่งซ้อน

ปรากฏว่าคงได้ยินเสียงว่าไก่ชนมันกำลังจิกกันอยู่

ท้ายที่สุดรถมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้า

เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมได้เข้าช่วยเหลือหนุ่มไม่ทราบชื่อ

อยู่ข้างเสาไฟฟ้าบริมถนนสายท้องคุ้งนาเขื่อน
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
เพื่อรักษาอาการบาดเจ็บพร้อมติดต่อญาติ

ส่วนไก่เมื่อสักครู่นี้ก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าชายคนนี้

จากนั้นเขาก็คอยหันไปดูเรื่อย
จังหวะที่ไก่น่าจะตีกันอยู่ในกล่อง
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง
ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก
แล้วก็ใบหน้าด้านซ้ายรวมถึงหมดสติไปนะครับ